ผมไม่รู้ ผม ไม่รู้ อ่าอ่า ไม่รู้ไม่รู้

ตอนนี้มีการตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนพลังประชารัฐ
ชูท่านเหมือนจะเตรียมปั้นเป็นนายกอย่างเงี้ยฮะ อ่า ไม่ใช่ ก็นายก

ไม่ไม่ครบแปดปีก็ไป
แล้วก็ว่ากันว่าจะเอาขาย มันยังไม่เป็นไม่ใช่
ผม อ่า พร้อมเป็นนายกนะครับ

ผมยังไม่ได้คิดเลย ยังไม่คิดเลยนายกยังอยู่
อีกแปดปีเอ้ยอยู่อีกสองปี อ่า ก็ว่า สมัยหน้า

ก็เสนอเสนอ ก็ต้องเสนอ

ทักคือทักไม่ใช่ผม ผมไม่ได้
ทุกคนร่วมกันตั้งพรรคนี้ขึ้นมา
เอาละ เห็นไหมครับ